เทนบีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่สัตหีบชลบุรีเมื่อคืนนี้เนี่ย ค่ะ
เสียชีวิตสิบสี่นะครับณขณะนี้บาดเจ็บอีกเกือบสี่สิบ
ยังสาหัสสิบกว่าคนนะครับ
ผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็ไปโรงพยาบาลสามารถออกมาได้แล้วเนี่ย
หนึ่งในนั้นก็คือคุณชลิต โชธสุภการ ค่ะ
อายุสี่สิบแปดปีนะครับเมื่อคืนนี้ เอาชีวิตรอดมาได้อย่างหวุดหวิด
เห็นบอกว่าอยู่หน้าเวทีด้วยนะคะ อยู่ข้างในสุดเลยนะ โอ้โห
ด้านหน้าเวที วันนี้คุณชลิต ไปพบกับเจ้าหน้าที่นะฮะ
เพราะว่าเขามาดำเนินการเรื่องการเยียวยาช่วยเหลือดูแลให้ ค่ะ
ออกจากโรงพยาบาลมาได้แล้วนะครับ อืม
ตอนนี้อยู่ที่บ้านค่ะนะฮะอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้น
เราจะคุยกับพี่ชะลิดหน่อยนะครับค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง
โดยเฉพาะวินาทีเกิดเหตุนะนะ สวัสดีครับพี่ชลิตครับ ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชะลิด สวัสดีครับ อยู่ที่บ้านนะครับตอนนี้
ครับอยู่บ้านแล้วครับ บ้านอยู่ไหนให้พี่ชลิตสัตหีบชลบุรีหรือเปล่า
ใช่ครับสัตหีบชลบุรีครับ พี่ชลิตเมื่อคืนเล่าให้ฟังหน่อยว่า
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นพี่ชะลิดไปเที่ยวกับใครฮะ
ไปคนเดียวหรือไปกับเพื่อน อ๋อไปกับน้องครับน้องชายครับ
สองคน ไปกันหลายคนครับประมาณสิบสองสิบสามคนครับ โอ้
กลุ่มใหญ่นะ อยู่โซนไหนที่ไปนั่งอยู่โซนไหนฮะ ข้างหน้าสุดเลยครับ
หน้าเวทีเหรอคะพี่ชลิต ครับหน้าเวทีเลยครับ
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ เออมัน มันเหมือนว่ามันมีประกายไฟลงมาครับ
แล้ว หน้าเวทีมันเหมือนกับไฟมันช็อตเลยมันบึ้บมันระเบิดพอระเบิดปุ๊บ
ไม่ถึงสิบวิครับ ดับหมดเลยครับ อืมไฟมันมันมาจากทางไหนคะ
ที่พี่ชะลิดบอกเนี่ยก็คือเห็นจากด้านบนใช่ไหม มองไปที่หน้าเวทีแล้วเห็นจากด้านบน ใช่ ครับ
นะครับบ้านด้านบนซ้ายมือครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าเวที ด้านบนซ้ายมือ อืม
หันหน้าเวทีก็อยู่ขวาครับ ซ้ายซ้าย หันหน้าขึ้นเวที อ๋อ อะ ซ้าย
ก็อยู่ ซ้าย อ่าถ้า พี่ถ้าพี่ชลิตยืนอยู่แล้วหันหน้าไปหานักดนตรีบนเวทีเนี่ย
พี่ชะลิดเห็นซ้ายมือหรือขวามือ ซ้ายมือนะบนบนเพดานมัน ซ้ายครับซ้าย ครับ
พลึบอะไรอย่างเงี้ยหรอเป็นประกายไฟอย่างเงี้ยหรอ อ่าครับมันมีลงมาแล้วก็
พอลงมาแล้วก็ ลงมาที่พื้นแล้วก็พึบเลยครับแล้วก็ ภายไปถึงห้าวิครับ
มองไม่เห็นอะไรแล้วอะไรแล้วครับ พลึบนี่คือเป็นเป็นแสงเป็นแสงเพลิง
ว่าไฟดับหรือว่าเป็นควันอะไรขึ้นมา อ๋อไฟดับไปเลยครับ
มันประกายไฟแล้วก็ดับไปเลยครับ อ๋อเท่ากับว่ามีไฟย้อยลงมาจาก
ทางฝั่งซ้ายตกลงมาที่พื้นแล้วก็มีเสียงระเบิด
แล้วก็ทุกอย่างดับมืดอย่างเงี้เหรอคะ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วจากนั้นเป็นยังไงต่อพี่ชะลิด จากนั้นก็ต้องรีบหาทางออกแล้วครับ
มีเสียงอื้ออึงหรือมีใครตะโกนบอกหรืออะไรยังไง
หรือว่าบอกกันยังไงที่ที่ว่าวิ่งหาทางออกคือยังไงฮะ
ไม่มีใครบอกครับบอกผมก็บอกพวกพวกที่ผมไปด้วยกันนะครับ
น้องว่าให้ไปไปไปครับเพราะว่ามันมืดแล้วก็มันมีสาร
ไอ้กลิ่นมันเหม็นไหม้เลยครับแต่จมูกครับแล้วมันมองอะไรไม่เห็นด้วย
ตอนนั้นในใจพี่ชะลิดคิดว่าเกิดอะไรขึ้น อ่าไฟไหม้ครับไฟช็อตไฟไหม้ครับ
คิดว่าไฟไหม้ไฟช็อตแน่คือบอกเพื่อนกันบอกออกอย่างเดียว
ครับออกอย่างเดียวแล้วครับ พี่สลิดออกมาได้ยังไงล่ะ เออ
แล้วทำไมถึงคิดว่าต้องออกทางไหนตอนนั้น เออ
พอดีมันมีทางออกอยู่อ่าถ้าผมอยู่ทางซ้ายมือผมนะครับ
ครับ มีติดกับห้องน้ำ ก็เลยออกทางนั้นครับ
ชวนกันออกทางนั้นเลย พี่ชลิตเคยมาที่นี่หรือเปล่า
หรือว่ามาครั้งแรก ครั้งแรกเลยครับเพิ่งจะมาครั้งแรกเลยครับ
มาคือถ้า ถ้าติดกับห้องน้ำเนี่ยมันคือด้านหลังเวทีใช่ไหม
ที่ว่าเป็นเป็นมุมข้างหลังหรือเปล่า ใกล้ใกล้เป็นโซนแถวบาร์น้ำอะค่ะ
ห้องน้ำแล้วก็โซนแคชเชียร์บาร์น้ำอะค่ะ ก็คือออกมาทางด้านหน้าแล้ว
ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นผังผังด้านใน ใช่ค่ะด้านหน้าค่ะ
มันจะมีประตูทางออกก็คือประตูทางเข้าที่ที่มาตอนเข้าหรือเปล่า
ประตูหลักหรือเปล่าใช่ไหม ใช่ใช่ค่ะ อ๋อก็คือย้อนขึ้นมา ค่ะ
โอ้โหถือว่าถือว่าออกมาได้เออตอนนั้นเป็นยังไงบ้างบรรยากาศตอนที่ออกมา
คนน่าจะเยอะเพราะยิ่งอยู่ด้านในสุดน่าจะออกมายากหรือเปล่าคะเป็นยังไงคะ
พอดีแถวโซนด้านเอ่อบาร์น้ำกับตรงทางห้องน้ำจะเป็นเหมือนจะมีมีช่องทางเดินอยู่ค่ะ
พอดีพอพอเห็นประกายไฟปุ๊บก็คือทุกคนพากันออกมาไล่กันออกมาเลยตรงนั้นนะคะ
แต่ตรงส่วนคนอื่นอันนี้ไม่ทราบเพราะตอนนั้น คือเห็นไฟปุ๊บก็คือต้องตัวเองต้องเอาออกมาให้ได้ก่อนตอนนั้น อืม
เอ๊ะตอนนี้ผมคุยกับอ่ากับคุณอะไรอยู่ครับ ข้างๆคุณชลิตใช่ไหม ค่ะ
คุณ นัทธนิตเมื่อ คืนไปด้วยหรือเปล่า โอ้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย เลยนะคุณณัฐนิต ไปด้วยค่ะ อ๋อ
แล้ว ที่พี่ชะลิดเขาบอกว่าเขาเห็นพลึบ แล้วมันมีประกายไฟตกลงมาที่พื้นแล้วมันไฟดับเลย
ตอนนั้นคุณนัทธนิตทำอะไรอยู่หรือว่าเห็นอะไรยังไงบ้าง ก็เตรียมวิ่งค่ะ
เพราะว่าพ่อเป็นคนดันหลังบอกให้วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียวค่ะ
อันนี้ไปกับพ่อนะ ตัวเราเนี่ยไม่เห็นหรอกแต่ ใช่ค่ะ
เราเนี่ยไม่เห็นหรอกแต่ พ่อเห็นแล้วพ่อบอกให้วิ่ง ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อ่า
ตอนตอนที่เราออกมาทางด้านข้างอะคนในนั้นเริ่มวิ่งกันบ้างหรือยังคะ
วิ่งแล้วค่ะเพราะทุกคน คือหน้าไปไปมองฝั่งนักร้อง อ๋อ
เพราะนักร้องร้องเพลงอยู่ก็คือทุกคนจะอยู่ด้านหน้าเวทีหมดเลย
หันหน้าด้านเข้าหน้าเวทีอะค่ะ อืม ในกลุ่มของคุณนัทธนิต
กับคุณชลิตออกมาได้ครบไหมฮะ ไม่ครบค่ะ ไม่ครบเหรอ ค่ะ
ออกมาได้กี่คนนะคะ เออออกมาได้กี่คน ออกมาได้กี่คน
ประมาณสิบสองคนนะคะ แสดงว่าเพื่อนๆในกลุ่มของเราเสียชีวิตหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะเสียชีวิตหนึ่งแล้วตอนนี้มีรายงานมาว่าเสียชีวิตอีกหนึ่งค่ะ
อ๋อเพื่อน เพื่อนเสียชีวิต รายงาน ที่อีกหนึ่งนี่คือล่าสุดณขณะนี้หรือว่าช่วงบ่ายเป็นคนที่สิบสี่หรือว่านี่คนคนที่สิบห้าเนี่ย
น่าจะเป็นน่าจะเป็นช่วงเย็นค่ะเพราะที่ที่รู้ข่าวมานะคะเป็นช่วงเย็น
แสดงว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราจะมีข่าวร้ายเพิ่มคือจะเสียชีวิตเป็นสิบห้าอย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะใช่อะค่ะ แล้วหนึ่งหนึ่งคนที่ว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเนี่ย
เขาเขาไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงฮะ อืม พอดีก่อนเกิดเหตุเขาไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ครับ ค่ะ ไปแล้วพอเขาเข้าห้องน้ำไปไม่ไม่ถึงห้านาทีค่ะ
ก็เกิดประกายไฟก็คือก็ ต่างคนก็ต่างออกมาพอดีก็ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้รู้ด้วยว่าเขาออกมาหรือยังด้วยอะค่ะ ชื่อคุณอะไรฮะ
อ่า อะไรนะชื่อสุรการไอ้ จำ ชื่อไม่ได้แล้วครับชื่อจริง เออ เขาจำ จำชื่อไม่ได้ค่ะ
เขาเขาคือเขาคือหนึ่งในสามที่ไปเจอศพในห้องน้ำหรือเปล่า ใช่ใช่ค่ะ
คุณสุรการเรืองฤทธิ์หรือเปล่าคะอายุสามสิบห้าปี ใช่
ว่าเป็นหนึ่งในสามที่ไปเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำซึ่งสำลักควัน ค่ะ
ถ้าฟังจากพี่ชะลิดและลูกสาวก็คือคุณสุรกา รเนี่ยเป็นจังหวะไปเข้าห้องน้ำพอดี Tadi.
ใช่ค่ะ แล้วอีกท่านหนึ่งที่บอกว่าเพิ่งได้รายงานมาตอนเย็นที่เสียชีวิต
อันนี้พอทราบชื่อไหมคะ ไม่ทราบ ไม่ทราบเหมือนแต่รู้แต่ชื่อเล่นว่าชื่อต้อม
ชื่อต้อมอะค่ะ คนนี้คือคือเจ็บเจ็บหนักใช่ไหมฮะ
แต่ออกมาได้ ใช่ใช่เหมือนกันค่ะเพราะว่าไฟไฟคอกเหมือนกันค่ะ
อืมแต่อันนี้คือวิ่งตามกันออกมาเลยใช่ไหมคนที่ถูกไฟคลอกเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ อ๋ออุ้ยแปลว่าต่อให้รู้ตัวเร็วแล้ววิ่งออกมาเร็วเนี่ย
ไฟมันก็ลามเร็วมาก เร็วมากค่ะเพราะว่าพอมันประกายแล้วมันก็มี
ยังปุ้งขึ้นมาก็คือทุกคนก็เห็นหมดแล้วก็คือวิ่งออกมาไม่ถึงสิบวิ
ทุกอย่างไฟดับ ควัน แล้วก็มีควันดำเหม็นใน นั้นไม่มีอากาศ ครับ ค่ะ
แล้วทุกคนก็ร้องด้วย บางคนก็น่าจะมีล้มเพราะว่ามันมีเสียงของล่วงด้วยค่ะ
ค่ะ คุณนัทธนิตตอนวิ่งออกมาจากหน้าเวทีจนถึงประตูทางออกอะ
พอจะคาดการณ์ได้ไหมคะว่าเราใช้เวลากี่นาที ไม่ถึงนาที ไม่ถึงนาทีค่ะ
เพราะว่าเพื่อนของพี่ชายเขาตัดสินใจทุบกระจกค่ะ ทุบกระจก ใช่ค่ะ
เพราะประตูอะเปิดออกไม่ได้ แต่ไม่รู้ที่ว่าเปิดออกไม่ได้
น่าจะสาเหตุจาก คนเขาคงน่าจะมีคนแบบยื้อยื้อแบบจะเปิดประตู
จะปิดประตูอะไรประมาณนี้ค่ะน่าจะประมาณนั้นนะคะ
ก็คือออกไม่ได้ก็คือตัดสินใจทุบประตู
ก็คือถ้าเขาไม่ทุบกระจกออกมาคาดว่าก็น่าจะอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันค่ะ
ที่ทุบนี่คือประตูประตูด้านในตรงบาน้ำเลย
หรือว่าประตูนอกสุดที่ว่าทุบที่ต้องทุบกระจกกันต้องทุบประตู
บาร์น้ำด้วยค่ะตรงประตูบาร์น้ำอะค่ะ
แล้วก็มันจะมีสองชั้นนะคะมีมีด้านหน้ากับด้านใน
คือคือทุบทั้งสองทั้งสองทั้งสองเลยค่ะ คือสภาพประตูเนี่ย
มันเหมือนมีประตูสองบาน ใช่ไหม แต่ว่าเขาจะล็อกไว้บานหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่ว่าเวลาคนเดินเข้าเดินออกเนี่ยเขาจะต้องคอยตรวจ ค่ะ
ว่าเออมีอะไรนะสติ๊กเกอร์ตาปั๊มเวลาเขาเขาก็เลยล็อกไว้บานหนึ่ง
คุณนัทธนิตบอกว่าพอคนจะวิ่งออกกันเนี่ยมันล็อกบานหนึ่ง
มันก็ยิ่งเบียดกันไปใหญ่ประตูมันก็มีน้อยอยู่แล้ว ใช่ค่ะ ใช่
เลยทุบเลย ก็เลยทุบกระจกกันเลยถ้าไม่ทุบนี่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
เหมือนกันใช่ไหม ใช่ค่ะ คุณนัทธนิตเมื่อคืนนี้ มันมืดด้วยค่ะ
มันมืดด้วย ค่ะ ครับ เมื่อคืนนี้ไปไปไปเที่ยวไป
เนื่องในโอกาสพิเศษอะไรยังไงหรือว่าไปไปปกติ
หรือมีงานเลี้ยงอะไรหรือเปล่าฮะ วันเกิดพี่ชายค่ะ
วันเกิดพี่ชายพี่ชายออกมาได้ใช่ไหม ออกมาได้ค่ะ
แต่ก็สาหัสค่ะ อ๋อยังอยู่โรงพยาบาลสาหัสอยู่
ใช่ค่ะ สาหัสจากอะไรเป็นยังไงบ้างโดนไฟลอกอ่า
ไฟลวกไฟคลอกหรือว่าอะไรยังไง ไฟคลอกเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
โอ้โห เขาติดมาไฟโดนมาจากข้างในเลยหรือว่ามันมันไล่มายังไง
ก็คือพี่ชายหนูจะจะหันหลังให้เวทีก็คือเขาจะอยู่ในสุดเลย ค่ะ
น่าจะน่าจะเป็นช่วงตอนที่ว่าเออน่าจะมีภาพที่ว่าตอนที่มันระเบิด
บุ้มออกมาตรงหน้าหน้าร้านนะคะน่าจะเป็นช่วงนั้นค่ะ
เขาก็ออกมามันจะมีคนมีคนมีไฟติดออกมาเยอะ
น่าจะเป็นช่วงนั้นนะคะ อ่าอย่างคุณพ่อเนี่ย
คุณชะลิดนี่ก็เห็นหลังนี่ก็แบบโอ้โห ก็ไฟติดมาแล้ว เพราะ
พอตอนทุบกระจกอะมันจะมีประตูอันที่สอง
ก็ทุบกระจกเหมือนกันแต่ พอดีว่าหนูว่าหายใจไม่ออกแล้วอืม
เพราะว่าสำลักควันแล้วก็ล้มลงไป แล้วก็พอดีเพื่อนของพี่
เนี่ยค่ะอีกคนนึงเขากระชากขึ้นมาทั้งพี่ทั้งน้องเอ่ย
ทั้งพี่สาวกับหนูน่ะกระชากแล้วก็เหวี่ยงออกมาแล้วพ่อก็เป็นคน ครับ
ดันดันก้นออกมา ค่ะแล้วหนูก็มาน่ะมาล้มอยู่อยู่หน้า อ่า
ร้านแล้วพอดีพอกำลังจะลุกขึ้นก็คือไฟก็บึ้บมาจากข้างหลังเลย
น่าจะเป็นช่วงพ่อ ใช่ค่ะ แต่คุณนัทธนิตไม่โดนไฟ
แต่คุณพ่อเนี่ยรับไปเลยเพราะว่าดันลูกสาวดันดันออกมา
แสดงว่าไฟแป๊บเดียวเนี่ยมันมาแบบถ้วยหมดเลยดิ อืมใช่ค่ะ
โถงด้านในเนี่ย ข้างในแบบร้อนแบบร้อนแล้วก็เหม็นด้วย
แล้วก็แบบไม่มีอากาศอะไรเลยค่ะ ครับ ความช่วยเหลือเป็นยังไงบ้าง อืม
เห็นวันนี้เจ้าหน้าที่เขาให้ไปหาใช่ไหมฮะไปเซ็นท่งเซ็น ชื่ออะไรเนี่ย ใช่ค่ะ
เขาจะช่วยอะไรยังไงบ้างเขาบอกเรามาว่ายังไงบ้าง
ยังยังไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรอะไรเลยค่ะเพราะว่ายั งขาดเอกสารอีกอยู่ค่ะ Aih.
เอาเหรอเขายังไม่ได้บอก เลยว่าจะช่วยแบบไหนเยียวยายังไง ค่ะ
หรือว่าเจ้าของอะไรเขาติดต่อมาบ้างไหม ยังค่ะ
อยากได้รับความช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างไหมครับเผื่อเราจะเป็นสื่อกลางให้
ก็อยากให้เขามาดูแลแล้วก็มาเยียวยามาแบบ
ก็คืออยากให้เยียวยาดูแลทุกคนเลยค่ะไม่ว่าจะเจ็บมากเจ็บน้อย
ทั้งวิกฤตทั้งคนเสียชีวิตอะค่ะ ค่ะ ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ณขณะนี้นี่เป็นยังไงเนี่ย
หลอนไปเลยไหมหรือว่า มันน่ากลัวแบบมันโอ้โหมันยังไงบ้างเนี่ยคุณนัทธนิต
มันหลอนด้วยน่ากลัวเพราะว่าไม่ไม่เคยเจอเคยดูแต่ข่าว
ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองค่ะ อืม อย่างเราไปเรา
เรารู้สึกไหมว่าเอ๊ะทางนี้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะหนีทางไหนทางหนีไฟตรงไหนมีกี่ประตู
ไม่ไม่คิดเพราะว่าไม่ไม่มันไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้คือไม่ไม่คิดแต่ว่า
ตอนที่เข้าไปอะรู้สึกเหมือนตอนเขาปล่อยไดไอซ์ออกมามันจะมีกลิ่นเหม็นไหม้นิดนึงมีกลิ่นเหม็นไหม้
ค่ะ ช่วงปล่อยไดไอซ์ออกมาเหรอ ค่ะมันจะมีควันออกมาค่ะ อืม
มันเรียกไดไอหรือเปล่าหนูก็หนูก็ไม่ทราบมันเป็นควันออกมาหน่อยนึงค่ะ
แต่ว่ามี กลิ่นมีกลิ่นไหม้ปนออกมาด้วย ค่ะ คุณณัฐนิชคะจริงๆในร้านเนี่ยค่ะมันมีพวก
สปริงเกอร์หรือสัญญาณเตือนเวลามีควันมีไฟอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะหรือเห็นไหมคะ
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะตอนนั้น ทั้งดับพงดับเพลิง
ถังก็ไม่เห็น ตอนนั้นหนูไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าไม่มี อะไรเลย
พอจากที่มันระเบิดปุ๊บเสร็จก็คือไฟตัดไปเลยค่ะดับไปทุกอย่างมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
คนที่ติดอยู่น่าจะเป็นแบบมองไม่เห็นด้วยแล้วก็น่าจะสำลักควันด้วยค่ะ
ไม่มีใครมาบอกเลยเจ้าหน้าที่มาช่วยว่าอ้าวอย่าแตกตื่นนะ
ความเสียใจกับความสูญเสียเพื่อนที่เสียชีวิตไปหนึ่งนะฮะยังมีสาหัสอีก แล้วก็ขอให้อาการ หาย ดีขึ้นแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาก็แล้วกัน วันนี้ขอบพระคุณนะครับที่มาบอกเล่าให้ฟังนะครับ คุณชลิตด้วย นะฮะ ลูกสาวด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ ค่ะ พี่ ชายขอให้ปลอดภัยอะค่ะ ค่ะขอบคุณ ค่ะ ครับครับขอบคุณมากเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ